คุณผู้ชมครับไปดูความสนุกสนานกันหน่อย
ลงตายกันไปไอ้ที่สงขลา

ไปสงขาไปสงขาเขามีงานการแข่งขันลีลา

โรงเรียนแห่งหนึ่งโอ้โหสนุกสนานเฮฮามากเลยทีเดียว
อยากจะให้ดูลีลาของน้องนักเรียนรวมถึงคุณครู
แล้วก็ไปดูพร้อมกับเพลงเพลงนี้เข้ากันดีเข้ากันดี

แดงแหลงกลาง ถึงผิวจะคล้ำแต่ดูน่ารักนักหนาน้องสวยจริงหรือพี่เห็นแล้วว่าข้าวตา
งใจนักหนา อยากได้เธอมาเป็นแฟน ชาดีดาดีดาชาชาดีดาดีดาชาชาดีดาดีดาชา ดีดาชา ตากลมผมยาวน้องปากแดงแหลงกลาง
โอ้โห นี่นี่ดูดูโอ้โหนี่สาวใต้สาวใต้สะบัดผม
เขาแข่งอะไรอะคะคุณ
ฝัดข้าวฝัดข้าว ฝัดข้าวลีลา
ชาดิดัชชาดิดัชชาดัชชา
เป็นเพลงที่แบบผมฟังแล้วชอบมากเลยเพลงสาวใต้
บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของสาวใต้อย่างแท้จริง
ตาคมผมยาวผิวคล้ำ ผิวคล้ำแต่ก็ดูน่ารัก
ปากแดงแหล่งกลาง นี่ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงฝัดข้าว
นี่ครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่นี่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ที่นี่นะครับเป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
ภายในเขตเทศบาลเมืองสะดาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
อย่างที่บอกครับเขาจัดการแข่งขันฝัดข้าวเปลือก
ในงานสืบสารประเพณีศาสตร์เดือนสิบ
ของที่โรงเรียนเขาของในพื้นที่นี้
เอาละโรงเรียนเขาเห็นว่า
เรามาจัดเป็นงานประเพณีอย่างเดียวเดี๋ยวเด็กเขาจะเบื่อ
เราก็เอาเด็กเหล่านี้มาแข่งขันฝัดข้าวไปด้วย
สนุกสนานเฮฮาด้วยการฝัดไปเต้นไปดูเสื้อฟ้า

ปัดขนาดนี้ข้าวกระเด็นออกหมดแล้ว
ก็จะมาเป็นทีมคนหนึ่งเต้นคนหนึ่งฝัดไป
สนุกสนานเฮฮากันแล้วครับทั้งลูกศิษย์ก็สนุก

นี่คุณครูเหรอคะคุณครูสนุกกับลูกศิษย์อีกนะคะ
ก็ต้องเป็นแม่งานเพราะฉะนั้นต้องมีพลังความสนุกเป็นสองเท่า
เด็กน้องหนูกว่าสองร้อยชีวิตเขาถึงจะมีอารมณ์ร่วม
นี่ก็อีกท่านหนึ่งเป็นไง คุณครูดอกใหญ่มาก
ครูดอกแดงด้วยค่ะ ยิ่งเต้นยิ่งมัน
ยิ่งเต้นยิ่งมันเพราะฉะนั้นอยากให้ดูบรรยากาศ
โดยรวมกันอีกสักครั้งว่ามันเป็นยังไง

โอ้โห นี่ขอเสียงหน่อย

เออ เลขกระต่าย

ถ้าภาษากลางก็คือกระต่ายกระต่ายขูดมะพร้าว

เนี่ยเขาจะมีทีมนะ
ทีมหนึ่งมีสองคนลูกศิษย์กับอาจารย์
คือในช่วงเวลาเวลาหนึ่งที่เขาจับกันเนี่ย

เต้นไปแบบนี้เชียร์ไปเชียร์ไป

ให้นักเรียนไปเต้นบ้าง
แล้วให้คุณครูมาขูดนี่

ลีลาแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้ว แต่ความ ถนัดเลย เอา เอาเอา อ่า
เวลาขูดนะคุณผู้ชมนะต้องขูดให้ดี
ขูดไม่ดีผิดองศานี่เข้าเนื้อนะฮะ

โอ้โหเอ้าก็เป็นงานสนุกสนานแบบนี้
หลายคนเข้าไปซื้อน้ำกะทิสำเร็จรูป
หรือว่ามะพร้าวที่เขาขูดมาแล้วในตลาด

เพราะว่าการขูดแบบนี้มันใช้ทั้งแรงใช้เวลาเวลา
กว่าจะได้มานานมาก
จริงมันก็ทำให้เราเห็นวิถีชีวิตของชาวใต้ในสมัยโบราณ
ตั้งแต่การฝัดข้าวไปจนถึงการขูดมะพร้าว
เพราะว่าส่วนใหญ่อาหารใต้บางอย่างก็จะเป็นแกงกะทิ

แล้วก็ต้องใช้มะพร้าวในการทำอาหาร
แล้วก็มะพร้าวเนี่ยเยอะด้วย

นึกย้อนไปสมัยหนึ่งคุณแม่ผมทำอาหาร
ยังไงยังไง โอ้โหกว่าจะได้

ต้องปีนต้นพร้าวไปเอาลูกพร้าวลงมา

ขูดทั้งวันขูดจนเล็กขูดพร้าวหัก

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเหล็กขูดพร้าวหัก
แม่ผมก็เอามาขูดกับปากต่อ

อ้าวชนะนอนลง

อื้อหือ

เหมือนเหล็กเลย

ถึงว่าคุณแม่ฟันคุณชนะเหมือนเหล็กเลย

มีสนิมนิดหน่อย
คุณผู้ชมค่ะไปดูสีสันลีลาน่ารักของสาวใต้แล้วเนี่ยนะ